สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชา
กิจโมกค่ะ คุณผู้ชมคะวันพืชมงคลนะคะ
ซึ่งสอดคล้องนะคะกับทิศทางของลมฝนนะคะ
หรือว่าลมตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองค่ะที่หอบนำความชื้นนะคะ
จากทะเลอินเดียเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันนะคะแล้วก็อ่าวไทยค่ะ
ทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกชุกนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณริมชายฝั่งริมทะเลนะคะรวมไปถึงเทือกเขา

โดยคาดว่าประเทศไทยของเรานะคะจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ

เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนปีนี้
ว่าประเทศไทยจะมีฝนตกชุกกับคุณผู้ชม
มีน้ำเยอะเพราะฉะนั้นระวังน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูภูเขาไฟระเบิดนะคะที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
อย่างที่เห็นแบบนี้นะคะมีเท่าฐานพุ่งขึ้นบนฟ้าแบบนี้ค่ะ
สูงนะคะหลายกิโลเมตรนะคุณผู้ชม
ภูเขาไฟที่ว่านี่คือภูเขาไฟซินาบงนะคะ
เป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่มีพลังของอินโดนีเซียค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอินโดนีเซียเนี่ยอยู่บริเวณวงแหวนแห่งไฟนะคะ
ซึ่งเป็นบริเวณที่มักจะมีภูเขาไฟปะทุอยู่บ่อยครั้งค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ